รถออกไม่ได้อีกแล้วแล้วก็ปรากฏว่าต้องรอจนเขาซื้อของเสร็จ
เราถึงจะออกจากบ้านได้ไอ้กรณีอย่างนี้เนี่ย
เราทนมาสิบปีเหรอวันนั้นเรารู้สึกว่าเบรกแตกนะ
วันดีนะเป็นวันตุดจีนนะต้องกลายเป็นวันดีเดย์
ในการที่จะต้องมาตีรถเขาโดยที่เราเบรกแตกเลยนะ
โมโหหนัก มาก แต่ตอนนั้นอาจจะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคือว่าเขาซื้อที่ดินมาเขาก็ปลูกสร้างอยู่มาอย่างสงบสุข
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ไปออกใบอนุญาตให้ก่อสร้างอาคารตลาดในพื้นที่จัดสรรเพื่ออยู่อาศัยก่อนนะคะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการทำตลาดมาอย่างต่อเนื่อง
อง ถนนหนทางในหมู่บ้านที่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
มันเป็นถนนหมู่บ้านเสรีวิลล่านะคะ แล้วเป็นถนนคอนกรีตตามที่เขาขออนุญาตอย่างถูกต้อง
เป็นคอนกรีตตอนที่มาซื้อที่ดินเพื่อปลูกบ้านเนี่ยถนนเป็นคอนกรีต
นะคะ ไม่ได้ลาดยางถนนเป็นคอนกรีต ในซอกในซอยก็เป็นคอนกรีตทั้งหมด นะ สวยมากเมื่อสักครู่ ค่ะ
แต่ปัจจุบัน หน่วยงานของรัฐเจ้าหน้าที่รัฐไปลาดยางมะตอย
ถนนคอนกรีตมันเป็นถนนเอกชนในหมู่บ้าน ทีนี้ปัญหาก็คือว่าผมไม่ทราบที่มาที่ไปว่าเหตุใด อา
เขตถึงเข้าไปปรับปรุงลาดยางแล้วก็ทำการเอางบประมาณมาลงพื้นที่

จนกลายเป็นที่สาธารณะและทางสาธารณะไป
ไปทำตลาดแล้วเราร้องเรียนเรื่องตลาดพอเราร้องเรียนเรื่องตลาด
เจ้าหน้าที่เขตก็เข้ามา แล้วก็มาดูสถานที่แล้วบอกว่ามันไม่ถูกต้อง ค่ะ
เพราะมีการสร้างชิดกำแพงเขา นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตอนที่ร้องเรื่องนี้
ถนนยังเป็นคอนกรีต ถนนเป็นคอนกรีตนะคะ ถนนจะเป็นลาดยางเพิ่งมาลาดยาง
เมื่อไปออกใบอนุญาตตลาดจำนวนมาก
เพื่อที่จะให้มาออกให้ทำตลาดในหมู่บ้าน แล้วขีดเส้นจราจร
จึงทำให้เกิดการจอดรถที่ ผิดกฎหมาย แล้วก็ละเมิดประชาชนในในหมู่บ้าน
โมโหหนัก มาก แต่ตอนนั้น อาจจะ ประชาชนเดือดร้อน
ค่ะท่านผอเรียนถามแบบนี้เลยว่าตลาดเนี่ยรวมๆสิบตลาดรอบบ้าน
ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยถูกกฎหมายทั้งหมดไหมคะ

ต้องเรียนว่าตลาดตรงนั้นน่ะมีตลาดใหญ่อยู่ฝั่งคุณบ้านคุณป้าบุญศรีเนี่ย

ตลาดฝั่งตรงข้ามนะฮะอีกหนึ่งตลาด
ครับ แล้วก็มีอยู่เท่านี้ตลาดมีอยู่แค่ห้าตลาดแค่นั้นครับ
มันไม่ใช่แค่สี่ตลาดนะมันเป็นสิบตลาด
บอกไม่ตรงความจริงค่ะ
การที่เราร้องเรื่องตลาดนะคะจากฟ้องผู้ว่ากทมสองตลาด
แล้วไปออกใบอนุญาตให้ก่อสร้างอาคารตลาด
ออกมาเป็นเจ็ดตลาด นะคะเจ็ดตลาดแล้วยังละเลยให้มีการ
ทำตลาดเพิ่มอีกสามตลาด
หมู่บ้านนี้ คือตลาดซ้ายคือตลาดสวนหลวงหนึ่ง ตลาดขวามือ
ยิ่งนารา ถัดไปตลาดรุ่งวานิช
ถัดไปตลาดร่มขาวที่เพิ่งงอกมาใหม่
แล้วก็ตรงข้ามเยื้องๆคือตลาดมะขามร่มรื่น ต
ลาดร่มเหลืองที่มีมาพื้นที่เกือบสาม สามไร่
แล้วนี่ล่าสุดคือเอาบ้านมาดัดแปลงมาทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ตลาดมีอยู่แค่ห้าตลาดแค่นั้นครับ
มีตลาดที่ขออนุญาต เป็นการก่อสร้าง ตลาดเนี่ย
คือตลาดสวนหลวงเนี่ยถูกต้องนะฮะ

ส่วนตลาดที่หนึ่ง ขออนุญาตก่อสร้างที่ทางด้านขวามือทางนู้นเลยนะ
ขออนุญาตก่อสร้างถูกต้องแต่ ไม่ได้ขออนุญาตตลาด
แล้วก็ในส่วนของตลาดเปิ้ลนะฮะกับตลาดยิ่งนารา
ก็ได้ขอใบอนุญาตเป็นเป็นพาณิชย์ไปนะฮะ
ส่วนตลาด รุ่ง ตลาดสุดท้ายนะฮะครับ เอ่อ ค่ะ
อันนั้นยังไม่ยังไม่ถูกต้องเลย
แล้วก็สี่ตลาดที่อยู่เนี่ย เรื่องใบอนุญาต ก็ไม่ได้มีการออก ยังไม่ถูกต้อง นะฮะ
อย่างน้อยสามแห่งนะไม่ได้ขออนุญาต
อย่างตลาดผมจะเรียกว่าตลาดที่หนึ่งแล้วกันเนาะ

สองสามเนี่ยเขาขออนุญาตแต่ขออนุญาตเป็นเป็นพาณิชย์

ห้าเนี่ยไอ้ร่มเหลืองเนี่ยไม่ได้ขออนุญาต อันเนี้ย
ทั้งหมด เชิญค่ะ เป็นตลาด

ฝั่งบ้าน คุณป้าสี่แล้วอีกหนึ่งฝั่งตรงข้ามใช่ครับ
ทั้งหมดไม่ถูกกฎหมายดิฉันสรุปถูกไหมคะ

คือสรุปว่าตอนนี้เนี่ยตลาดไม่ถูกกฎหมาย
ที่ตลาดไม่ถูกกฎหมายก่อนหน้าที่ตลาดจะกล้าตั้ง
ทั้งที่ยังไม่ถูกกฎหมายเนี่ยใครเซ็นคะ

ไม่มีคนเซ็นในเรื่องของใบอนุญาตนะฮะ
เดี๋ยวตามปกติเนี่ยต้องได้รับใบอนุญาต
ก่อนถึงจะเปิดตลาดได้อันนี้ถูกต้องไหมคะ

ตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ใบอนุญาตใช่ไหมคะ

แล้วเขาเปิดไปแล้วเนี่ยค่ะแล้วเขตมีหน้าที่ทำอะไรคะ

แล้วตั้งแต่ ตั้งแต่เขาเข้าไปก้าวแรก ครับ
ตอนที่ยังไม่ได้ใบอนุญาตเนี่ย

เข้าไปเริ่มเริ่มเราก็ต้องเข้าไปเตือนก่อนว่าคุณเข้าไปไม่ได้นะฮะ
คุณต้องไปยื่นใบอนุญาตให้เรียบร้อย
แต่คำถามคือว่าเอาแล้วมันมีก้าวที่สองก้าวที่สามจนเป็นตลาดขึ้นมาได้ยังไงทั้งที่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ

พอมีการเตือนเสร็จก็เข้าไปดำเนินคดีนะฮะ
เข้าไปดำเนินคดีก็เสร็จแล้วก็ต้องส่งสอนอ
ส่งสอนอเสร็จก็เข้าไปเปรียบเทียบปรับที่ศาล
คุณยังฝ่าฝืนอยู่เราก็ต้องดำเนินคดีต่อ
ซึ่งแปลว่าทั้งสี่ตลาดฝั่งบ้านคุณป้ากับอีกหนึ่งตลาดเนี่ย
จะไม่อยู่ได้คือต้องรอคดีจบใช่ไหมคะ

ว่าให้มีการลื้อถอนแล้วก็ฟ้อง สี่ สี่ท่านก็คือผู้ว่า

ตรงนี้ฟ้องมาแล้วแต่เรามีการอุทธรณ์
พอมีการอุทธรณ์เสร็จเนี่ยปีห้าเก้าได้มีคำสั่งของสารปกครองสูงสุด
ให้ยกเลิกนะครับคำพิพากษาของสารปกครองชั้นต้น
และให้สารปกครองชั้นต้นเนี่ยกลับมาทบทวน
แล้วระหว่าง ปีห้าเก้ามาเนี่ยเราก็ รอการคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น
ในระหว่างนี้เราก็ พูดง่ายว่าก็ต้องรอ
นะครับ ในระหว่างที่ฟ้องศาลเนี่ยทั้งห้าตลาดยังดำเนินการได้อยู่ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ

มาณนั้นนะครับ แต่แต่ว่าไม่ใช่คุณให้เขาทำตลาดอย่างเดือดร้อนชาวบ้านแล้วศาลมีคำสั่งคุ้มครอง
คุณปล่อยได้ยังไงให้เขาทำตลาดทุกวัน
ทางฝั่งเรานี่ต่อสู้สิบกว่าปีนะฮะกับอำนาจมืดอำนาจรัฐ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่วันนี้พอเปิดเผยออกไป อยากจะเรียนถามว่าผู้ว่ากทม.
ซึ่งรู้มาแล้วว่าเหตุการณ์นี้มันเดือดร้อนมาตลอด แล้วก็ ตำรวจเขตประเวศก็รู้มาตลอดแล้ว

ซึ่งอ้างว่าเพิ่งเข้ามา คุณเห็นความเดือดร้อนมาแล้วนะฮะ
แล้วทำไมล่ะคุณยังปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
นี่มันใบอนุญาตก่อสร้างนี่ ตลาดเอ่อกล้องอยู่ฝั่งนี้ครับ ท่านผู้ว่า
นี่ใบอนุญาตก่อสร้าง ผมไม่ได้ว่า ผมไม่ได้ว่าคุณอนุญาตถูกต้องไหม ครับผม
อนุญาตก่อสร้างถูกต้องแน่นอน แต่ใบอนุญาตตลาดอะมันต้องมี อันนี้
กำลังใจกับครอบครัวของเราสู้มากับ อำนาจอำนาจมืดอำนาจรัฐ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้รับการเหลียวแล
ถูกด่าถูกใส่ร้ายถูกป้ายสีอยู่ตลอดเวลา
ออกจากบ้านนี่นะยิ่งกว่าตัวอะไรนะ
ถ่ายมันเร็วถ่ายมันเร็วแล้วบ้านเราเดือดร้อน
เราถ่ายผู้ที่กระทำเราได้ไม่ได้หรือคะ?
ถามคำเดียวสั้นๆ แล้วย้อนกลับไปซะ
ของตัวบทกฎหมายที่ใช้ในการปกครองบ้านเมืองเราผิดเหรอคะ?

ถามสิว่าคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง
คุณทำซ้ำแล้วซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำซาก
คุณบอกว่าให้เราต้องยอมรับอันนี้เหรอ

คุณแม่ของเราออกจากบ้านไม่ได้เลย
ในช่วงที่เขาหายใจไม่ออกเขาเป็นโรคปอดนะคะ
เปิดประตูบ้านไม่ได้เปิดหน้าต่างไม่ได้
เข็นแม่มามาในสวนก็ไม่ได้
ถามกลับไปที่ผู้ว่ากทม.
แล้วก็เอ่อผอเขตซึ่งเขาบอกว่า

ผมก็ทนไม่ได้ แล้วทำไมคุณปล่อยให้เราทนอะสิบกว่าปีคุณทำอะไร
หน้าที่ของคุณคืออะไร ฮะหน้าที่ของคุณคือจะต้องกำจัดทุกข์ อืม
อำนวยสุขให้กับประชาชน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลาดนี้
จะต้องขายไม่ได้ เพราะไม่มีใบอนุญาต ตลาดเถื่อนตลาดนี้ฮะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะ เราเป็นคนไทยก็ต้องทำตามกฎหมายไทย
ซึ่งเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย
ตามข้อกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ไอ้ส่วนตรง แล้วถามสิว่าคุณทำตลาดถูกไหมล่ะ
วันนี้สิ่งที่ต้องทำหนึ่ง คุณแจ้ง แจ้งทั้งห้าตลาด ทำไม่ได้
แจ้งไปว่าเราจะเริ่ม ตรวจสอบข้อเท็จจริง
โดยเชิญของตลาดแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบคือเจ้าของบ้านหลังนั้น
แล้วก็กับบ้านฝั่งโน้นที่มาเจอเนี่ยเขากระทบยังไงเชิญเข้ามาไปส่วนร่วม
คือหนึ่ง หนึ่งสี่ห้าเนี่ยทำไม่ได้สองกับสามเดี๋ยวตรวจสอบ
เพราะเขาขออนุญาตเป็นพาณิชย์อยู่ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดเลย
ที่เอาบ้านเลขที่ของป้าเนี่ย ไปรับแรงงานต่างด้าว

ถามสิว่าถ้าหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องอะ
ไม่ไปส่งเสริมในสิ่งที่ผิดเหล่านี้

นี่ยัง คุณถอยไว้เรียบร้อย เรื่องเก่าผมยังไม่พูดถึง ผมเอาเรื่อง วินาทีนี้กับอนาคต อดีตผมจะยังไม่พูด โอ้ หายใจแรงมาก อึดอัดเนาะ ค่ะ อึดอัดอึดอัด ไม่ใช่ค่ะ

ใช้กลไกของรัฐอำนาจรัฐในทุกรูปแบบ
ที่บิดเบือนข้อมูล ถ้าไม่บิดเบือนข้อมูลสู้กันเป็นตามตัวบทกฎหมาย ตัวบท กฎหมาย
ความถูกต้องมันไม่ถึงกับสิบปีหรอกค่ะ
ผมก็ได้ให้ทาง ผู้อำนวยการเขตเนี่ยวันนี้ไปออกคำสั่ง เอ่อ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเชิญ พวกผู้ค้าผู้ขาย
แล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างคุณบุญศรีหรือบ้านหลังอื่นต่างๆเนี่ย
เอามาคุยกัน แล้วก็ให้ไปตรวจสอบให้เวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง
ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เจ็ดวัน คุยกันจะได้ข้อสรุปว่าจะทำอย่างไร
มันจะเป็นขอกขอคงอช่าง เราไม่ต้องเจรแต่การเจรจาต้องเจรจากับเจ้าของตลาด
จาเราบังคับใช้กฎหมาย
พื้นที่นี้คือหมู่บ้านเสรีวิลล่า ที่เขาจัดสรรที่ดินเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย
ไม่มีการพาณิชย์ไม่มีการอุตสาหกรรม
ระบบสาธารณูปโภคเพื่ออยู่อาศัย
ปัญหาทุกอย่างผมเชื่อว่ามันแก้ไขได้ยกเว้น